ที่จังหวัดสงขลาครับ ชอบ

ไก่ทอดแบบไก่ทอดปากใต้อะ

คุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคน

กินกับไก่ทอดแบบนี้คือมันฟินที่สุดจริง
ที่นี่ครับคุณผู้ชมที่จังหวัดสงขลานะครับ
ร้านนี้ครับตั้งอยู่ย่านการค้าวชิราปากซอย สิบแปด ถนนทะเลหลวงเขตเทศบาลนครสงขลา
เป็นร้านขวัญใจของชาวบ้านแถวนั้นเลย
กับร้านไก่ทอดที่ราคาถูกถูก
ขวัญใจชาวเมืองสงขลาขายมานานสิบสองปีแล้ว
เขาบอกว่าแม้ว่าช่วงนี้เอาจริงหมูขึ้นราคาหลัง
แต่หอมอะฟรีนะ อุ้ย

ไก่ที่เนี่ยราคาไม่ขึ้นนะแล้วราคาข้าวเหนียวเนี่ยก็เหมือนเดิม
ห่อหนึ่งถูก สามถึงห้า บาทเอง
แล้วถามว่าไก่ทอดที่บอกว่าราคาถูกมันเท่าไหร่
ไก่ทอดมีราคาตั้งแต่สิบบาทสิบห้าบาทและสูงสุดแค่ยี่สิบบาทเอง

ราคาดีอะ เนาะเขาบอกว่า
ลูกค้าเยอะมาก ตัก แบบใส่ถุงเนี่ยตักข้าว เหนียวมา แล้วก็ใส่ หอมเจียวแล้วก็เอาไ ก่วางไม่แทบไม่ทันเออ เออ หุยมือเป็นระวิงอะคุณ มือ ไม่ว่างเลย

วันหนึ่งรู้แล้วใช่ไหมว่าไก่เนี่ย๑๐๐กิโลกรัม
แล้วถามว่าข้าวเหนียวต้องเยอะแค่ไหน
ข้าวเหนียวหนึ่งกระสอบหรือห้าสิบกิโลกรัม

เอาไปลองฟังเสียงแม่ค้าเขายืนยันความอร่อยแล้วก็ความขายดีของเขาครับ
ของดีของอร่อยไม่พูดเยอะใครอยากทานไปเลยฮะ
ร้านนี้นะอยู่แถวย่านการค้าวชิราปากซอยสิบแปดถนนทะเลหลวงเขตเทศบาลนคร
สงขลานี่ลองไปกันนี่จ้า

ขายในเวลา๖โมงเช้าเนี่ย

ร้อยจังหู ไหนอยู่